นี้ก็เหมือนกันจักรยานแลกจักรยาน
คันเก่าแลกคันใหม่กว่าค่ะดูตอนที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
ไปแล้ ว ใช่แล้วคันใหม่เป็นเสือภูเขาป่ะ โอ ได้คันใหม่ไปแล้ว
ส่วนอันนี้เป็นจักรยานแบบเดิมเลยจักรยานจ่ายตลาดธรรมดา มีตะกร้าข้างหน้าด้วย
ใช่แล้วพอเดินมาเล็งแล้วเอาคันนี้ดีกว่าคันนี้ดูใหม่กว่าคันที่ฉันขี่มา
แล้วถ้าทางเดินเหมือนกับเดินกระเพกเล็กน้อยด้วยคุณผู้ชม มาถึงที่จักรยานคันนี้ค่ะ ครับ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านขายน้ำดื่มเนี่ยจับภาพเอาไว้เลยนะ แต่ไม่รู้กระเพกจริงหรือเปล่านะ
ไม่รู้หรือว่าแกล้งหรือว่าตั้งใจว่านี่มีกล้องวงจรปิดเดินแบบนี้ดีกว่า
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อคืนตอนประมาณสักทุ่มครึ่ง
นักข่าวของเราก็ไปที่ร้านนี้ค่ะ
ร้านขายน้ำดื่มอยู่ที่บ้านค่ายของระยองเจอเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเนี่ยก็คือก็คือพี่สิงห์พี่สิงห์ชัย

การ์ตูนสภาพคือกึกแล้วอะนี่ดูดูเห็นไหมสนิมแล้ว
หวานแหววมาเลยใช่แล้วก็ทิ้งเอาไว้หน้าร้านแบบนี้
แต่ของผมน่ะคันนั้นที่เอาไปสองหมื่นกว่าบาท
บอกด้วยนะบอกว่าเขาขี่มาตอนทุ่มกว่าคือตัวผมเนี่ย
ขี่จักรยานมาที่ร้านตอนทุ่มกว่าจะสั่งงานลูกน้อง
ผ่านไปแป๊บเดียวเองอะสิบนาทีจักรยานผมหายไปแล้วอะ
แล้วเจอคันนี้เจ็บใจจะเอาจักรยานขึ้นไปทำไมเนี่ย
ใช่แล้วทิ้งไอ้คันเขียวนี่ผมนึกว่าลูกน้องมันแกล้งแต่ดูแล้วมันไม่ใช่ไง
ไล่มาแล้วมันมันมันไม่ใช่ก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวดูกล้องวงจรเลยงั้น
ครับ ก็เลยเห็นกล้องวงจรก็เลยเห็นเห็นภาพเนี่ย
ก็แปลกดีเนอะ ขับขี่จักรยานมาแล้วก็มาขโมยจักรยานเราไป
แล้วก็ทิ้งจักรยานไว้ เอาเอออันนี้เดี๋ยวไปแจ้งความเนาะ

เป็นข่าวเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องแจ้งความด้วยนะ
เอาคลิปนะไปแจ้งความกับตำรวจที่สพบ้านค่ายที่ระยอง
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าโอ้ยดูทรงแล้วน่าจะเป็นคนในพื้นที่แน่เลย
คงตามตัวไม่ยากอะเดี๋ยวไล่กล้องวงจรปิดดูน่าจะรู้นะคะ
ขอให้จับตัวได้ไวนะคะ